คุณผู้ชมมาดูการเจรจาหาทางออกให้กับประเทศ
ท็อปมาก่อนเลย อย่าเพิ่งบังนะอย่าเพิ่งบังนะ ครับ
เดี๋ยวจะเห็นอะไรแดง ๆเข็มขัด โอ้โห โหตอนแรกนึกว่า

ใส่เข็มขัดมาพี่ท็อป โอ้โห ไม่ไม่ไม่แต่ว่าท่านมีแบบนี้หลายเส้นอย่างอื่นก็จะเป็นแบบว่าลายลายอย่างอื่นแบบโอ้โห แดง อ๋อ
เข็มขัดที่มันดูแล้วสะดุดตาพี่ก๊อฟเยอะ
คือแดงแปร๊ดมามอง จากวิภาวดียังเห็นนะคุณผู้ชมอ่า นี่
หัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนาครับ
ก็เดินทางมาที่ทำการพรรคเพื่อไทยบ่ายสองโมงครับ

นี่คุณประเสริฐก็มารับเลยแล้วก็คุณอ้วนภูมิธรรมด้วย
คุณวราวุฒิเนี่ยเปิดใจก่อนขึ้นไปหารือว่ารู้สึกดีนะที่ได้มาพรรคเพื่อไทย
เพราะเป็นพักที่ทำงานร่วมกับพ่อบรรหาร
แล้ววันนี้เป็นโอกาสพิเศษที่ได้มาคุยกันอีกทีว่า
ข้อเสนอเนี่ยเป็นอย่างไร
จากนั้นคุณวราวุฒิก็เข้าไปหารือกับแกนนำพรรคเพื่อไทยครับ
นี่เข้ามาห้องดีห้องเดิมตั้งแต่วันเสาร์แล้วค่ะ
เมื่อวานนี้วันอาทิตย์ คุณวราวุธกับทีมเจรจาจากพรรค อืม
ชาติไทยพัฒนาก็คุยกับแก่นำพรรคเพื่อไทยอยู่ สี่สิบ นาทีแน่นอนล่ะ
ว่าได้กินเครื่องดื่มต้อนรับอาคันตุกะ ช็อกมิ้นท์นะ
แล้วทั้งหมดก็พอปรึกษาหารือกันเรียบร้อยลงมาแถลงข่าว
เดี๋ยวดอมทำไมอะโอ้โหแล้วฝั่งเพื่อไทยไม่กินช็อกมิ้นท์อีกอะ
คือถ้าถ้ากินอีกนะนัดหาหมอคราวหน้าหมอดุเลยนะ

นี่คือผานตัดขาแล้วนะวันเสาร์ก็สามแก้วแล้วนะ
วันอาทิตย์จัดอีกอย่างนี้หรอ

นี่มาถึงโต๊ะแถลงข่าวร่วมกันแล้วคุณผู้ชมฮะ ค่ะ ครับ
คุณวราวุฒิก็ย้ำถึงจุดยืนของพรรคว่าชัดเจนเลยนะ
จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการแก้ไขหรือว่ายกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา ร้อยสิบ
และพักใดก็ตามที่มีทัศนคติไม่ดีต่อสามสถาบันหลักของชาติ
ก็คือชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ครับ
เพราะถือเป็นหลักการพื้นฐานที่สำคัญของพรรคคุณวราวุฒิเขา
ส่วนจะโหวตให้นายกของพรรคเพื่อไทยหรือไม่นั้นเนี่ย
แต่พรรคเพื่อไทยจะต้องไม่มีการทำงานร่วมกับพรรค
ที่มีทัศนคติในแง่ลบกับสถาบันหลักของชาติ
แต่หากพรรคเพื่อไทยยังคงยืนยันเช่นเดิม พรรคชาติไทยพัฒนาพร้อมเป็นฝ่ายค้านนะ
แม้ว่าจะไม่มีการเอ่ยชื่อพรรคก้าวไกลแต่ก็ไม่น่าจะเป็นพรรคอื่นแล้วล่ะ ใช่
ต่อมาครับเมื่อเวลาสี่โมงเย็นก็ถึงคิวที่หลายคนจับตามองพรรคพลังประชารัฐครับ

แต่ก็เป็นไปตามข่าวที่ออกมาตอนแรกว่าท่านไม่มานะครับ
คนที่มาคือร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าครับ
ประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคพลังประชารัฐ
และคุณสันติพร้อมพัฒน์เลขาธิการของพรรค
รวมไปถึงคุณไผลลิกสสกำแพงเพชรก็มาหารือแทน

เมื่อถูกถามว่าพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคฝากอะไรมาหรือเปล่า

ฝ่าวงล้อมนักข่าวขึ้นลิฟต์ไปเลย
ขึ้นไปหารือเลยแล้วก็ขึ้นไปได้กินช็อกมินด้วย
ระหว่างที่แกนนำทั้งสองพรรคหารือกันนี่
ก็ตามคาดครับช็อกมิ้นท์มารอเสิร์ฟอยู่แล้ว ครับ
บ่ายสี่โมงยี่สิบนาที
คุณผู้ชมฮะบรรยากาศไม่ได้ ชื่นมื้นแล้วนะ โอ้โห
ไม่ ดูสิดูป้าย ชื่นมื่น
มาแล้วครับนี่กลุ่มมวลชนที่นำมาโดย
หยกตะวันบุ้งสายน้ำก็บุกมาเลยที่ทำการพรรคเพื่อไทย
เห็นด้วยหรือไม่ถ้าเพื่อไทยจะจับมือผลิตการ
เขาเอาป้ายตั้งคำถามมาเลยนะ
แล้วก็แสดงออกเชิงสัญลักษณ์แบบนี้ว่าไม่เอาพรรคทหารจำแรง
เพื่อไทยอย่าหักหลังประชาชนครับ ครับ
แล้วพอแก่นำทั้งสองพรรคเนี่ยกำลังจะเตรียมแถลงข่าวเลยนะ
นี่มาแล้วอะไรเกลือเหรอหรือน้ำตาล

มันคือแป้ง เออ อ๋อ เออ มันคือแป้งทำขนม โอ้โห
โอ้โหหรือมาช่วยติ๊งแล็บทำเบเกอรี่เหรอ?

ก็น่าจะเป็นการแสดงออกถึงใครสักคนหนึ่งแล้วล่ะคุณผู้ชม
กรูนเข้าไปโปรยแป้งอเนกประสงค์ครับ
ใส่บรรดาแกนนำพรรค ฟุ้งกระจายไปทั่วนักข่าวเราก็โดนนี่ ครับ
พี่ตายพี่ตาย สิริวัณลัก ษัตริย์ คือหัว ขาวเลย พี่ต่ายสิริวัณลัก ษัตริย์อะตอนแรก
ตอนแรกรู้ว่าเป็นผู้หญิงที่มากับกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ใช่

หน่อยฮะ ไอ้ประชาชนไม่พ้นหรอก
แป้ง เอาแป้งมาฝาก แป้ง ได้ไหมครับ

เขาเรียกใคร ทำไม เขาไม่ได้เรียกใคร เบิร์ต

ก็เลยต้องยกเลิกการแถลงข่าวร่วมกันครับ
เปลี่ยนเป็นการแยกให้แก่นำของแต่ละพรรคเนี่ยแยกกันไปแถลงแล้วกัน
โดยแกนนำพรรคพลังประชารัฐก็รีบขึ้นรถออกไปทางด้านหลังที่ทำการพรรคเพื่อไทยทันที

คุณผู้ชมฮะนี่นะฮะเหตุการณ์เมื่อวานนี้ครับ